ร้องได้ให้ล้าน
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จะ
จุดจุด

รู้สึกดีขึ้นแล้วนะเก่งมากเลย
และที่สำคัญพี่เอลซ่ายืนอยู่ข้างไม่มีปากขมุกขมิบนะคะ

เรียกว่าใช้ความสามารถของน้องมารุโกจัง

ร้องจบลงไปแล้วนะครับก็ ร้องได้ชัดเกินความคาดหมาย
นะครับร้องชัดทุกคำเลยจริงนะครับ
เฉลยกันเลยนะมาครับมายืนกอดกันไว้ได้เลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องมารุโกจังร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท น้องมารุโกะจัง ร้อง

เอาละค่ะมารุโกจัง ร้องได้แบบนี้รับแล้วหนึ่งหมื่นบาท

ได้แล้วนะครับหนึ่งหมื่นบาทโดยที่ไม่มีการช่วยเหลือไม่มีการเรียกว่าใดทั้งสิ้นนะครับ

เพลงขอจองในใจครับของคุณตั๊กกะแตนโชลดาเพลงนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท

แต่ว่าก่อนอื่นพี่เป๊กขอส่งพี่เอลซ่านั่งที่ก่อนนะคะ
เอาล่ะ และขอแท่นด้วยจ้า

บอกตอนนี้ได้เงินหมื่นแล้วเอาไปรักษาขาดีใจไหมถามหน่อย
ตอนนี้ได้เงินหมื่นแล้ว เอาไปรักษาขาพี่อาใบดีไหม

พี่ป๊อปอายบอกขอบใจมากเลยมารุโกเก่งมากเลยนะ

เจ็บตั้งแต่ตรงหัวเข่าครับลงไปเลยทั้งเท้าเจ็บมาก
ถามก่อนเลยว่าอาการนี้คือคุณแม่ขาเป็นมาตั้งแต่แรกหรือว่ายังไงอะคะ
ตอนเกิดมาก็เหมือนกับมีเนื้ออยู่หน่อยนึงอะค่ะ
มันเป็นเส้นเลือดที่ปูดออกมาทำกิจกรรมอะไรไม่ค่อยได้
เพิ่งจะมาตรวจรู้ตอนเจ็ดขวบอะค่ะ
ว่าอ๋อเป็นเส้นเลือดดำโตผิดปกติ

เวลาเส้นเลือดดำโตผิดปกติส่งผลอะไรบ้างคุณแม่
ส่งผลให้ขาลีบไปข้างหนึ่งถ้ารักษาช้า
แล้วก็จะมีอาการปวดมากอักเสบถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่ค่ะแล้วหมอว่ายังไงบ้าง
ก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ

เพื่อที่จะเข้าไปเหมือนกับว่าขยายตรงหลอด
ที่มันอุดตันนะคะ
ให้มันได้ค่อยขยายออก

ไม่ได้บอกว่าจะหายตอนไหน
เขานัดก็คือไปหาต้องไปหาตลอด
แล้วหมอที่โรงพยาบาลเฉพาะทางนี้

ทั้งโรงพยาบาลนะมีอยู่แค่คนเดียว
ก็คือต้องรอคิวจากคุณหมอด้วย

ก็บอกเขาทุกวันนะว่าสู้มัน
มันยังมีคนอื่นที่หนักหนากว่าเราอะเนอะ

ยังมีความสามารถที่จะหาเงินช่วยเหลือตัวเอง
เลี้ยงน้องช่วยดูแลครอบครัวได้

แล้วในส่วนของป๊อปอายล่ะคะ
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างในความที่เราเป็นแบบนี้
ก็แบบว่าเวลาไปโรงเรียนเดินเยอะมันก็ปวดขาครับ

แล้วก็เดินไม่ทันเพื่อนครับปวดต้องยืนสักพักก่อน

ก่อนที่เราจะลุกไปทำอะไรก็ตามต้องยืนวอร์มมันก่อน ใช่ครับ
เพื่อให้มันหายปวดเป็นอย่างนี้ทุกวัน
จะลุกจะนั่งนี่คือต้องวอร์ม
นั่งนานก็ไม่ได้ยืนนานก็ไม่ได้

ชีวิตตั้งแต่จำความได้ก็คือต้องทนอยู่กับความปวดอยู่ตลอดเวลา
ก็ต้องต่อสู้กันไปแต่พี่เป๊กว่าป๊อปอายมีกำลังใจที่ดีจากครอบครัว
นะคุณแม่ดูแลดีมากเลย
ถ้าดูแลไม่ดีป่านี้ขาอาจรีบแล้วถูกไหมคะคุณแม่

แล้วความฝันของป๊อปอายล่ะอยากเป็นอะไรโตขึ้น
อยากเป็นนักฟุตบอลแต่มันเป็นไม่ได้
ได้แต่ดูเขาข้างสนามอย่างเดียว
อยากเล่นกีฬาเหมือนเพื่อนใช่ไหมเพื่อนผู้ชายที่เขาวิ่งกันใช่ไหม
ไม่แน่เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่อาจจะหายได้
ความฝันสวยงาม ถ้าทำได้จริง จะยิ่งงดงามที่สุด
ไม่มีอะไรทำไม่ได้ถ้าเราพยายามพี่เป๊กเชื่อว่าอย่างนั้น

อย่างน้อยวันนี้น้อง คนสุดท้อง
ก็ยังมาเป็นกำลังใจให้ยังมาสู้เพื่อพี่ป๊อปอายนะ
รอบนี้พี่ป๊อปอายต้องพูดเสียงดังฟังชัด

สู้นะลูกหมูพี่เป็นกำลังใจให้
โอ้ยน่ารักจังเลยลูกหมูอะ

พี่เขาอวยพรแล้วเราจะ บอกอะไรกับพี่ป๊อปอายมั่งครับ
ขอขอให้หายเร็วๆนะ
น่ารักมากรักพี่ป๊อปอายไหม
มารุโกะจังค่ะ มารุโกะจังรักพี่ป๊อปอายไหม

มารุโกจังพร้อมจะทำทุกอย่างให้พี่ป๊อปอายหายไหม
งั้นวันนี้มีอย่างหนึ่งที่อยากให้มารุโกะจังทำให้พี่ป๊อปอาย
มารุโกจังสามารถยืนบนเวทีแล้วร้องเพลงเพื่อพี่ป๊อปอายได้ไหม

ต้องพี่เอลตามายืนข้างๆ ด้วย ซีนอารมณ์ซีนอารมณ์ไม่

โอเคพี่เป๊กมั่นใจว่าคนอย่างมารุโกจังสักอย่าง

ไม่มีอะไรที่ทำให้เราหวั่นไหวและเสียน้ำตาได้ใช่ไหม

ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ที่นี้ขอขอร้อง๒๐๐๐แหล่ว
รู๊ฟ่่า

รอบที่สองหนูร้องไม่ได้แล้ว

เริ่มเริ่มที่สองหนูร้องไม่ได้แล้ว

อันนี้เหรอ แล้วเพลงเมื่อกี้เนี่ยร้องได้ไหม

รู้ชื่อเพลงแต่หนูร้องไม่ได้

ฝนเทลงมาหนูร้องไม่ได้

โอเคงั้นเดี๋ยวเราใช้ตัวช่วยกันนะคะถ้าหนูร้องไม่ได้นะ

ก็ในกรณีถ้าน้องร้องไม่ได้นะฮะตอนนี้ก็สามารถหยุดได้นะครับคุณพ่อคุณแม่
ถ้าหยุดก็ได้หมื่นหนึ่ง
แต่ถ้าอยากลองเสี่ยงดูเพราะว่าตัวช่วยยังมีอยู่อีกสามตัว
ยังไม่ได้ใช้เลยอาจจะเปิดได้ข้ามเพลงนี้ไปเลย

ว่ายังไง ช่วยก่อนลูก เปิดป้ายก่อนเปิด ให้ตัวช่วยก่อน เปิดป้ายก่อนใช้ตัวช่วย ต้องสู้ก่อน ต้องบอกว่าสู้ นะ ใช่ไหมครับคุณแม่บอกให้น้องสู้เนาะ สู้ นะครับ เรื่องก่อนเปิดป้ายก่อนลูก สู้ ต่อลูก สู้ค่ะ สู้ค่ะ

หลังจากปรึกษาทางทีมงานของ
น้องมารุโกจังแล้วแม่จะหยุดเลยเหรอครับ
เอาละฟังอินโทรไปแล้วครับ
น้องมารุโกจังในเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องมารุโกะจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

ค่ะ
เดี๋ยวนะมารุโกะถ้าเราจะสู้เราก็ต้องเข้มแข็งหน่อยอะ

สู้ค่ะ

เรา รีบดำเนินการกันต่อเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงนาทีทองตัวช่วยนะครับ

ใช้

มีทั้งหมดหกแผ่นเลือกใช้ได้สามแผ่น

แผ่นที่ห้านะครับเปิดออกมาแล้วเป็นได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับนะครับ
อันนี้คง ช่วยไม่ได้แน่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกแผ่นต่อไปนะครับ
มีสิทธิ์เลือกได้อีกสองแผ่นนะครับ น้องมารุโกะครับ แผ่นที่สองน้องมารุโกะเลือก

มาดูกันเลยครับแผ่นที่สามนะครับก็คือ
แผ่นที่สามนะครับ ข้ามไปที่
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต